การที่กลุ่มผู้หญิงสามคนซ้อนรถจักรยานยนต์นะครับ
ตามไปเอาเรื่องกลุ่มชายวัยรุ่นสี่คนนะฮะ
เพราะว่าน้องชายของพวกเธอเนี่ย
ถูกปืนทุบไหล่ทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน
แล้วก็พวกเธอถูกปลาระเบิด
แล้วระเบิดระเบิดไหมอะไปดูฮะ

เขาทำไม

ขวัญสิริชัดอายุยี่สิบสามปีเธอเล่าบอกว่า
เหตุเกิดช่วงเกือบทุ่มนะฮะ
ขณะขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยสองคันนะครับไปส่งเพื่อนที่บ้าน
มาด้วยกันห้าคนเป็นผู้หญิงสามนะฮะ
ผู้หญิงสามเนี่ยนั่งคันหนึ่ง
แล้วก็ผู้ชายสองคนนั่งอีกคันหนึ่ง
ส่วนผู้ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นชายสี่คนครับ

จากนั้นก็ขี่จักรยานยนต์เนี่ยแซงขึ้นมาปาดหน้า
ไปมาตลอดทางเลยซึ่งเพื่อนเห็นคู่กรณี
กำลังจะควักปืนแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย

จากนั้นคู่กรณีก็ขี่มอเตอร์ไซค์
ตีคู่กับน้องชายนะครับที่อยู่ข้างหน้า
แล้ววัยรุ่นชายที่สวมเสื้อลายสก๊อตนะฮะ

แล้วก็ใช้ปืนชี้หน้าโอ้โหเป็นผมผมกลัวมากเลยเนี่ยนะฮะ
ขณะที่กู้คู่กรณีก็ใส่เสื้อสีแดงปลาระเบิดใส่
แต่เคราะห์ดีระเบิดมันด้านนะฮะ ระเบิดมันด้าน

เธอก็ ไม่ตามแล้วเพราะว่าดูแล้วอันตรายแน่
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับพวกเธอก็กลัวจะไม่ปลอดภัยนะครับ
ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพพระนครศรีอยุธยา
สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับผู้ก่อเหตุทั้งสี่รายนะครับ
เข้าพบตำรวจสพพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งทั้งหมดยังเป็นเยาวชนอยู่เลย อายุ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปี
จากการสอบสวนให้การรับสารภาพว่าเป็นบุคคลในคลิปนั่นแหละ
ส่วนปืนเป็นปืนปลอมนะฮะส่วนระเบิดที่พกมาอ้างว่าไว้ไล่นกนะครับ
แล้ววันที่เกิดเหตุก็ขี่รถจักรยายนเจอคู่อลิโดยบังเอิญ

ส่วนผู้หญิงกับคนที่ถูกปืนทุบหลังเนี่ยไม่รู้จักกันมาก่อน
เอ้านะฮะยอมรับว่าผิดสำนึกผิดที่ทำไปขนองฮะขนองคึกขนอง
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาต่อเยาวชนทั้งสี่รายนะครับ
แล้วก็เชิญตัวผู้ปกครองมารับทราบข้อกล่าวหาฮะ